เอาไปต่อกันที่นางเอกของนางเอกสาวเรื่องราวดีกันหน่อย

คะ ถูกต้องค่ะ เรากำลัง แพนเค้ก
พูดถึงสาวแพนเค้กเขมมะนิดคนสวยนั่นเองล่าสุดไปออกงานอีเวนต์
คือคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าทำไมแพนเค้กมาลุคนี้เล่าให้ฟัง
ถ้านึกถึงนางแบบต้องนึกถึงแพนเค้ก

ใช่ที่หนึ่งของไทยมาแล้วก็ได้ที่หนึ่งของโลกมาด้วยเมื่อปี สองพันสิบสี่
คือทางเจ้าของแบรนด์เนี่ยบรีฟมาว่าให้สาวแพนเค้กเนี่ยจินตนาการนะตอนเดินสับมานะนึกเลย
แฟนเก่ามันพาแฟนใหม่มานั่งดูโชว์เนี่ย

ด้วยความที่เป็นนางแบบมีหรือจะน้อยค่ะจัดเต็มสับไปเลยสมราคานางแบบระดับโลกค่ะ
งานไหนฉันก็สู้ตายตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นกันเลย
นเองนี้นะคะก็เล่าให้ฟังตอนที่เดินแบบในวันนั้นบอกว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ถึงแม้ว่าจะเดินแบบมาหลายปีคือรู้สึกกดดันนิด
แล้วก็เดินโชว์เปิดเป็นคนแรกด้วยไงคุณ

เห็นอยู่นั้นซักซ้อมทำกันบ้านมาตลอดเลยนะ
รวมไปถึงตีโจทย์ที่ได้รับนานพอสมควรด้วย
แต่ผลออกมาหลายคนชอบขอบคุณมากค่ะ
ก็จริงเป็นโชว์หนึ่งที่ประทับใจมากค่ะ
แล้วก็ได้รับการตอบรับที่เกินคาดมากจน
จนตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าทุกคนจะแบบฟีดแบ็คเข้ามาอย่างรวดเร็ว

แล้วก็ไปซ้อมซักซ้อมกับการถอดสูตรอะไรอย่างนี้ค่ะ

จนแบบจนถึงเวลาเดินก็
ก็จะได้ยินเพื่อนเล่ากันว่า
เนี่ยพี่ชอตบรีฟว่าแบบเหมือนมีแบบ
แฟนแฟนเก่ามานั่งดูอะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบพี่ช้อนบีฟขนาดนั้นเลยเหรอ

เฮ้ยเดี๋ยวนะต้องทำยังไงดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยบอกว่าโอเคฉันต้องสวยสตรองออกไปแล้ว

เพราะพอเดินเป็นคนแรกมันก็มันก็จะกดดันไปอีกแบบนึง
มาในลุคเท่แบบนี้ก็สวยดีไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะ

ถ้าเกิดว่าทีมงานเขาบรีฟมา
บอกว่าแฟนเก่านั่งดูพาแฟนใหม่มาดูใช่ไหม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

ว่าสงสารแคทวอล์ก เอาเหรอ ไม่มีใครเบรกเลยจะบอกว่าโอ๊ย

หน้าก็ได้ด้วย เออนะคะ
งานเดียวกันนี้คุณผู้ชมค่ะนอกจากจะเจอแพนเค้กแล้วค่ะ
ไปเจอพระเอกหนุ่มรุ่นใหญ่พี่ชาครี

เหมือนเดิมนะเจอตัวจริงพี่คิดก็ขออัปเดตความคืบนงคืบหน้าอะไรหน่อยก่อนหน้านี้
คริสเขาออกมาโพสต์เตือนแฟนคุณผู้ชมบอกว่าเขาถูกมิจฉาชีพแอบอ้าง

ปลอมแปลงเพจหลอกว่าเป็นเพจของพี่ชาคริสคุณผู้ชม
จัดโปรโมชั่นขายของต่างต่างนะฮะซึ่งต้องบอกว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
เพจพวกนี้ไม่ใช่ของพี่เขานะแต่ไม่ทันแล้ว
ผู้เสียหายเยอะมากค่ะสูญเสียเงินที่โอนให้กับมิจฉาชีพนี้นะคะ
เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่พี่แจ๊คขวัญคุณเดาไม่ออกแน่นอน

สิบล้าน โอ้โห อันนี้มันไม่มิดแล้วนะ ฉันจะเป็นลม
คือต้องบอกอย่างนี้ด้วยความว่าเพจแล้วก็สินค้าของพี่ชาคริสเนี่ย
ผลมงผลหมากลากไม้เขาเนี่ยมันของดีมีราคา
ใครก็อยากจะรับประทานอยากจะกินกัน
คนเลยพากันสั่งซื้อไงแล้วพอเห็นลดราคา

กลายเป็นว่าตอนนี้โอ้โหผู้เสียหายเยอะมาก

อยู่ในช่วงพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่อยู่

ก็อยากให้ผู้เสียหายมารวมตัวกันหน่อยไปแจ้งความ
เพื่อที่จะเปิดให้มันเป็นคดีใหญ่ให้ได้เลย
เพราะว่าทางพี่ชาคริสเองจะอยู่ในส่วนของลิขสิทธิ

ส่วนตอนนี้หลายพื้นที่นะคุณผู้ชมนะ
จากเรื่องที่แบบว่าผู้คนเดือดร้อนจากการโดนหลอกแล้ว
หลายพื้นที่ตอนนี้อย่างที่เราติดตามข่าวกันไป

ชาวสวนเป็นยังไงยังอยู่หรือเปล่า

พี่ชาคริสบอกเลยว่าสวนของพี่คริสเนี่ยเขยจันนี่นะ
ท่วมเหมือนกันในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมา
แต่ว่าเดชบุญพี่แจ๊คท่วมปุ๊บยี่สิบสี่ชั่วโมงน้ำลด
เดี๋ยวไปฟังเสียงชาวสวนคนหล่อคนนี้กันหน่อยค่ะ
ฟังเสียงชาวสวนคนหลอกคนนี้ค่ะ
ท่วมไปเมื่อสักสองเดือนที่แล้วครับ
แต่ว่าท่วมแค่แบบเป็นทางน้ำผ่านอยู่แล้ว

จัดโปรโมชั่นขายทุเรียนลูกละร้อย
แล้วก็โอนไปเข้าบัญชีซึ่งเป็นชื่อบัญชีส่วนบุคคล

คือตอนนี้ได้เงินจากลูกค้าที่ที่เขาเรียกว่าเสียรู้อะเนาะนะครับผม

หลายสิบล้านนะที่ได้ไปเนี่ยประมาณ สี่สิบห้าสิบ ล้านได้แล้ว

นะเนี่ย สี่ห้าสิบล้านนะเสียหาย อย่างที่บอกไปว่า
ผลผลิตของสวนพี่คริสเนี่ยมันคุณภาพดีจริง
อย่างเราเองเนี่ยเราเห็นรูปเห็นภาพในเพจของพี่คริส
เราก็อยากรับประทานกดคิวรออยู่เหมือนกัน

ใครก็อยากกินอยากสั่งแต่แบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ติดตามจากเพจเขาจริงแล้วดูให้ดีด้วยนะ
ใช่นะคะก็สอบถามข้อมูลให้แบบชัดหน่อยก็แล้วกันเนาะ